คุณผู้ชมคะดูคลิปนี้แล้วก็รู้สึกสลดหดหูเหลือเกิน
เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเยาวชนเป็นผู้หญิงค่ะ
รุ่นพี่อายุสิบหกนะคุณมากันประมาณสามคน
แล้วก็มารุมรุ่นน้องผู้หญิงอายุสิบสามปี

ท้ายที่สุดก็มีการรุมทำร้ายกัน
จิกหัวทั้งตบทั้งตีทั้งเตะเสยหน้า
สาเหตุเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรที่มันมีการทะเลาะกัน
ตอนนี้นี่ยังไม่แน่ชัดดูคลิปนี้ก่อนค่ะ

ใช่ค่ะเห็นแบบนี้แล้วก็หดหูเหลือเกินค่ะ
คือน่าจะทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรไม่รู้
แต่บอกว่าให้เอาเพื่อนมาเพื่อนคนที่พิมพ์ปากดีนัก

แล้วน้องผู้หญิงเสื้อน้ำเงินคุณผู้ชมอายุสิบสามปี

รุ่นพี่เนี่ยอายุสิบหกปีน่าจะมีสักอย่างน้อยๆเนี่ยสามคนละ
เราเห็นในคลิปสองคนแล้วก็คนที่
เราเห็นในคลิปนี้สามคน
แล้วน่าจะมีคนถ่ายคลิปอีกคนนึงน่าจะเป็นสี่
แล้วเห็นไหมคะรุ่นพี่ที่ใส่กางเกงขายาว
เตะทั้งกระทืบที่ใบหน้าจิกผมน้อง
แล้วก็ยังมีเพื่อนช่วยรุมใช้รองเท้าตบหัว
ถ่ายคลิปคมคูหัวเราะกันที่
น้องเสื้อน้ำเงินวัยสิบสามปีไม่มีทางสู้
บังคับด้วยนะให้น้องวัยสิบสามกราบเท้าขอโทษ
คลิปนี้ทีมข่าวของเราได้รับการร้องเรียนมาจาก
น้องเยาวชนคนหนึ่งที่รู้จักกับน้องวัยสิบสามที่ถูกทำร้าย
บอกว่าน้องสาวอายุ สิบสาม ปี ถูกรุ่นพี่อายุ สิบหก ปี
นัดออกมาให้คุยกันแต่ว่าน้องสาวหลงเชื่อ
ก็เลยไปตามนัดแล้วก็ไปคนเดียวเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
สาเหตุเนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดจากเด็กหญิงวัยสิบสามเนี่ย
เขาไปโพสต์เฟซบุ๊กเรื่องเพื่อนชายที่เคยสนิทสนมด้วย
แล้วก็อาจจะทำให้ ทางรุ่นพี่วัยสิบหกเนี่ยไม่พอใจ
แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราพยายามสอบถามไปแล้ว
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไง
ในข่าวช่วงต่อไปเรารายงานให้ทราบ
เพราะเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นช่วงวันที่สิบเมษายนนะคะ